ในตู้เย็นหรือว่าผมว่าในตู้เสื้อผ้าก็น่าจะช่วยกระจัดกลิ่นได้

ขอเลือกอันที่เล็กที่สุดค่ะ

ถ่านกระจัดกลิ่นที่ไข่มุกไม่ได้เลือกค่ะ
ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า
ลูกเหม็นที่ไข่มุกไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ ยี่สิบเก้า

เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
ป้าป้าป้าป้า

และราคาอยู่ที่
ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า

ถุงหอมกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะที่ระเบิดยืนอยู่ตรงหน้านี่
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

มาเลยอะไข่มุกตอนนี้สะสมไปแล้ว

พัน บาท ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นห้าพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก
ใจเต้น มาค่ะ
และนี่คือสินค้าที่เหมาะกับเยาวชน

เปรี้ยวหวานมันอร่อย ขวดก็กรอบย่อยง่าย หลอดเอาไว้จิ้มฟันดี
เดี๋ยวเดี๋ยวใครกินขวดนะ ขวดกรอบ

นี่คือนมเปรี้ยวสูตรพ่องมันเนยหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตรสี่ขวด
นี่คือนมเปรี้ยวสุดพ่องมันเนย แปดสิบห้า มิลลิลิตร หก ขวด
นี่คือนมเปรี้ยวบีทาเก็นไลท์เจ็ดร้อยมิลลิลิตร
ถามเลยค่ะคำถามข้อที่หกมูลค่าสามหมื่นห้าพันบาท
ไข่มุกคะบีทาเก้นบีทาเก้นบีทาเก้นทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

หนูอะซื้ออันเนี้ยบ่อยมากมากเลย

แต่ทีเนี้ยหนูไม่รู้ว่าไหนมันถูกกว่ากัน เดี๋ยวนะเดี๋ยว นะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอือหือ อืม ว่าราคา มันก็ต่างกันนิดๆหน่อย ๆ อะ ไม่รู้อะสงสัยเจอเพื่อนกลางอากาศแล้วมั้งสิบสี่ คุยกับใครอะ หนูว่าอันนี้ถูกสุด และเป๊กจะ เฉลยที่ข้อหนึ่ง ดัง ๆเอาแล้ว ว้ายตายแล้ว

มุกเลือกสี่ขวดนี้ราคาอยู่ที่ โอ้ย และต่อมาค่ะ ไม่ใช่ละ ไม่แน่ นมเปรี้ยว

เอาล่ะกระจองงองแงกระจองงองแงกระจุก

แพงกว่านี่ให้ให้ให้ทักสี่สิบห้าบาทแพง ดูอะไร
อะไร แงวแงวแงว

ถ้าหยุดพี่ให้
แต่นี่คือข้อที่หกแล้วข้อต่อไปข้อที่เจ็ด
และข้อที่แปดข้อต่อไปห้าหมื่น
ข้อที่เจ็ดห้าหมื่นข้อที่แปดแสนหนึ่ง
ไข่มุกต้องตัดสินใจและเลือกให้ดี

เงินห้าหมื่นกับเงินหนึ่งแสนรออยู่หรือจะเลือก
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับไข่มุก

เฮ้ย อยู่ก่อนสิ ไม่เอาหน้าไม่เอาหน้า
เจ้าเด็กน้อย จงมองมาที่มือ
รู้สึกว่าหนูตื่นเต้นมากอะหนูไม่อยากตื่น
ไปมากกว่านี้แล้ว จริงเหรอนี่คือจะหยุดเหรอ อ่าถ้า

สมมา สามหมื่นห้าพัน บาท
มุกรับไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท

คาดเดาอะของไข่มุกมาดู
มันดูแบบ ไม่น่าเป็นไปได้แต่ก็ทายถูก เพราะว่าเดินตลาด

เอ้าไม่ให้เงินแล้วเขาได้อะเขาได้หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
ไงแต่ไม่ให้หรอกจนกว่าไข่มุกจะร้องเพลงให้พี่ฟัง

เห็นบอกว่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ตอนนี้มีซิงเกิลค่ะเพิ่งปล่อยนะคะ
ชื่อเพลงว่าใยโง่เอ๋ย

เหมือนว่าตัวเองว่ายายโง่เอ๋ย
เหมือนกับรู้ว่าเขาหลอกแต่เราก็เต็มใจให้เขาหลอก แล้วสุดท้าย ก็แบบยายโง่เอ้ยแล้วในในเพลงนี้มีพี่ทศกัณฐ์มา featuring ด้วยมาแร ปแล้วในเพลงอะตอนที่เราฟังอะถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราโง่อะมันจะมีเสียงพี่ทศกัณฐ์โง่โง่โง่ฟังแล้วรู้สึกว่าเออโง่รู้แล้วว่าโง่อะไรเอา ล่ะ ค่ะ อย่าง เงี้ ย เอา ล่ะอยาก รู้ว่ายายโง่เอ้ยเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปฟังกันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณไข่มุกมากๆเลยที่มาร่วมสนุกกับพี่นะคะขอบคุณพี่ตีเช่น
กันนะคะที่มาเป็นผู้ช่วยที่น่ารักนะคะวัน
ขอบคุณทั้งคู่เลยค่ะ ขอบคุณครับ คุณไข่มุกเลือกที่จะหยุดในข้อที่หกแม้เงินแสนจะใกล้แค่เอื้อมแท้
รับเงินรางวัลครึ่งหนึ่งจากที่สะสมมานั่นก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทกลับบ้าน
แต่เธอยังไม่กลับบ้านไปแบบเปล่าทิ้งท้ายเพลงเพราะไว้ให้ฟังกัน
จะเพราะซึ้งขนาดไหนช่วงหน้ามาฟังพร้อมกันครับ